ก่อนหน้านี้เรามีการนำเสนอคลิปหนึ่งนะคะ
เป็นกรณีคนร้ายบุกเข้าไปที่สาราการประเรียน
จะเข้าไปในห้องในกุฏิของเจ้าอาวาสนะคะ
จะเข้าไปขโมยของค่ะคุณผู้ชมถือมิดพระไปด้วยนะคะ
แต่ปรากฏว่าไปเจอเขากับเจ้าอาวาสพอดีเลย

เนี่ยค่ะ พยายามใช้มิดพระที่พกไปนะ
ความยาวสักประมาณแปดสิบเซนติเมตรเห็นไหม
โอ้โห วิ่งหนีสิคะรออะไร
เจ้าอาวาสออกมาแบบนี้ค่ะ
แต่ว่าเคราะห์ดีมากเลยนะที่คนร้ายเข้าไปไม่ได้
ฉะนั้นแล้วอาจจะไปทำร้าย ร่างกาย เจ้าอาวาส ก็ได้นะ ตอน ที่มันมี ทางเดิน
เพราะว่าหลายครั้งที่เรานำเสนอข่าวลักษณะแบบนี้

สิ่งที่คนร้ายมักจะทำคือไปทำร้ายคนที่พบเจอ

แต่ว่าอันนี้เขาก็วิ่งหนีไปก่อนนะคะ

ชุดสืบสวนสพเชียงคานติดตามจับกลุ่มคนร้ายรายนี้ได้แล้วนะคะ
ชื่อว่านายบุญคงโพศีอายุสามสิบหกปี
เป็นชาวอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
จับกุมได้ที่กระท่อมหลังหนึ่ง
ภายในสวนยางพาราห่างจากวัดไปไม่ไกลนะคะ
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาตรวจสอบด้วย
ทีนี้ผู้ต้องหาก็คือนายบุญคงยอมรับสารภาพว่า
ได้บุกเข้าไปลักทรัพย์ที่วัดป่ากุง
ตำบลจอมศรีอำเภอเชียงคาญจังหวัดเลยจริง
แต่ว่าขณะก่อเหตุได้ไปพบกับเจ้าอาวาสซะก่อน
ก็เลยวิ่งหนีนะคะเพราะว่าตกใจ
แล้วก็ไม่ได้มีการลักขโมยทรัพย์สินใดไปด้วย
หลังจากนั้นตำรวจก็ได้มีการตรวจปัสสาวะ
พบว่าปัสสาวะเป็นสีม่วงก็เลยควบคุมตัว
นายบุญคงไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
ทีนี้จะบอกว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ
ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับวัดที่นี่นะคะ
ก่อนหน้านี้นายพีรพฤษหมื่นหาวงนายกอบตจอมศรีเล่าบอกว่า
หลังจากที่เอาคลิปนี้ไปโพสต์ลงในกลุ่มไลน์
แล้วมีการแจ้งข่าวเมืองเลยหาเบาะแสคนร้าย

และเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ
ก่อนหน้านี้เมื่อปีที่ผ่านมามีเหตุลักษัพเกิดขึ้น
คนร้ายบุกเข้ามาลักทรัพย์ครั้งนั้นเป็นเครื่องเสียง
อีกครั้งหนึ่งเนี่ยขโมยเงินผ้าป่าไปได้สักประมาณ สามหมื่น บาท
เหตุการณ์ครั้งนั้นทางวัดป่ากุงไม่ได้มีการติดตั้งกล้องวงจรปิด
ก็เลยทำให้คนร้ายย่ามใจกลับมาก่อเหตุซ้ำอีก
แต่ทางวัดเนี่ยครั้งนี้คือติดตั้งกล้องวงจรปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็กลายเป็นคลิปนี้สามารถจับภาพไว้ได้
แล้วก็เป็นเบาะแสที่ตำรวจนำไปติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายได้นะคะ